หลวงปู่เข็มที่หลายคนเขาเอามาเล่นเป็นอันใหญ่เล็ก

เป็นตลกตลกเป็นมุกอะ เฮ้ยมันมีจริง

ใหม่ครับ พาไปที่ล็อก พาไปที่ล็อกนี้เลยครับ ชื่อร้านสามก๊กพระเครื่องในย่านทิพ

เชียงใหม่เจ้าร้านนี้เขาว่ากันว่ามี
ใช่ เหรียญหลวงปู่เข็ม เฮ้ยนี่มันมันดูเป็นเหรียญที่ใช้คล้องคอบูชาตลอด จริงๆอะนี่รุ่นแรกด้วยนะคุณ
เป็นเหรียญหลวงปู่เข็มรุ่นแรกเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนเลย
เป็นเหรียญหลวงปู่เข็มแห่งวัดเขาอีโต้คว่างเป็ด
ของจริงเลยอันนี้ คือมาจริง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงอะไหล่เงินประมาณนั้น
เอาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยรูปลักษณ์มันเป็นยังไงอยากให้เห็น
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้านี่นี่เป็นรูปหลวงปู่เข็มเดินบนเปลวเพลิงที่ลุกโชน
แต่หันหลัง แต่เป็นด้านหน้าเหรียญ ใช่ แล้วมันมีโค้ดที่น่าสนใจเขียนเอาไว้
บอกว่า วัดเขาอีโต้คว่างเป็ดกองไฟยาวแปดเมตรหลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟ
แรกไม่เป็นไร ไฟเริ่มไหม้สบง ก้าวต่อไป โอ้โห
คงไม่ต้องสาธยายบอกต่อว่าก้าวต่อไป หลวงปู่เข็ม จะเป็นยังไง
มือหงิกสิครับ โอ้โหนี่บรรยายพุทธานุภาพเอาไว้ในหน้าเหรียญไว้อย่างละเอียดแบบนี้
ด้านหน้าไม่พอ มีด้าน หลังด้วย ด้านหลังคุณผู้ชมครับมีตัวหนังสือเขียนว่ารุ่นแรก ค่ะ ด้านหลังด้านหลังยังไง
พร้อมกับบทสวดพุทธคุณต่าง เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้สวดแต่ตอนนี้ให้ดูไปก่อน บอกว่ายังไงขอสวดด้วยได้ไหม
นี่เขาเขียนมาเป็นพุทธคุณพุทธังอารัฐนานังธรรมังอารัฐนานังสังคังอารัฐนานัง
ให้แค้วคลาดปลอดภัยถ้าอ่านตามนี้

ผมว่าไปถามเจ้าของกันดีกว่าที่เขาเช่ามานะครับ
นั่นก็คือเซียนพระในจังหวัดเชียงใหม่คนนี้
คนนี้แหละครับเขาบอกว่าเขาเป็นเอฟซี

เป็นตัวจริงเสียงจริงเลยใช่ไหมคะ

ใช่ คนนี้ครับคุณกฤษดาสมจิตติเจ้าของร้านสามกกพระเครื่อง
เป็นเอฟซีตัวจริงเขาเล่าว่า
เรื่องของประวัติอภินิหารความเข้มความขลังของหลวงปู่เข้มมันมาจากทีวี
เขาก็บังเอิญไปเห็นเล่นมุกอะไรมาแบบนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีจริง
แต่พอได้เจอเท่านั้นแหละเขาไม่ลังเลเลยนะครับที่จะเช่าพระองค์นี้เอามาบูชา
ซึ่งพอถามว่าแล้วราคาที่เช่า แพงไหม ฉันอยากรู้
เขาไม่ขอเปิดเผย บอกได้เพียงแค่ว่าแรง แรงมาก

ถูกต้องราคาช่วงนี้แพงแรงมาก
โอ้โห นี่คนที่มีความเชื่อนะ คิดว่าคงจะต้องอยากเช่าบูชาเหมือนพี่คนนี้แน่เลย

อันนี้คือหลวงปู่เข็มที่คุณชนะพกติดตัวตลอดเวลาเหรอ?

ราคาหรือกลิ่นตัวคุณที่แรงตอนนี้
ดิฉันจำได้ว่าก่อนหน้าที่คุณเคยบูชาหลวงปู่เค็มเปรี้ยวหวานมัน

ตอนนี้คือเขาเป็นเซียนไงเขาเป็น

เอาผมย้ำอย่างนี้นะเผื่อใครอยากจะไปดูของจริงที่ไม่ใช่ของผม

เพราะว่ามาทั้งทีหลวงปู่เข็มแบบนี้
ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นอารัฐนาตาม
เผื่อว่าจะได้มีโชคมีลาบ
เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วคุณผู้ชมยกมือขึ้นมา

ทางอารัตนานัง ธัมมังอารัตนานัง สังฆังอารัตนานัง สังฆังอารัธนานัง
แคล้วคลาดปลอดภัย สาธุ สาธุ

เป็นสิริมงคลกับชีวิตเดี๋ยวนะหลวงปู่เข็มอะ
ทำมาเป็นเหรียญเพื่อบูชาแบบนี้จริงเหรอ?

อันนี้คือทำมาจริงใช่ไหมอันนี้ไม่เป็นมุกอะนะ

เหรียญแรกไม่เป็นไรเหรียญต่อไปหายไม่เอาแล้วนะ ไม่หาย
ไม่หายยังอยู่ที่พี่เขาแต่มีคนมาขอซื้อเยอะอันนี้เรื่องจริง
มาขอเช่าบูชาต่อจากพี่เขาเยอะ
ก็เลยถึงบอกไงว่าตอนนี้ราคาในการเช่าเนี่ยมันแรง
ต่อไปนี่อาจจะเป็นเหรียญหลวงปู่เข็มรุ่นที่หายากนะ
ในอนาคตนะเพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่เงินนะคะ
ไม่ธรรมดานะคะดูค่ะรายละเอียดด้านหน้าด้านหลังครบถ้วน

อยากได้กระตุกได้ไหม

อาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเพราะว่าใหญ่มาก

อันนี้ก็คือหลวงปู่เข็มที่คุณชนะพกติดตัวตลอดเวลา
พกไปพกมาหลวงปู่เริ่มคัน

ไม่ต้องพาคุณหลวงปู่ไปพาผมไปนี่แหละ